มาดูเหตุการณ์ฆาตกรรมนะคะเป็นเหตุฆาตกรรมร่างทรงหญิงอายุหกสิบเจ็ดปี
ด้วยการถูกปาดคอนะคะไปพบศพอยู่ในสำนักสงร้างที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ตำรวจคาดว่าจะเป็นฝีมือของอดีตสามีนะคะ ที่เกิดเหตุอยู่ภายในสำนักสงฆ์ร้าง
พบศพนางสุรินสอดศรีอายุ หกสิบเจ็ด ปี มีอาชีพเป็นร่างทรง ถูกของมีคมปาดเข้าที่ใต้คางเป็นแผลฉกรรจ์และศีรษะถูกทุบเป็นแผลหลายแห่ง
สอบสวนในจวนสอศรีอายุหกสิบเอ็ดปี
น้องชายของผู้ตายให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุนางสุรินกำลังนั่งหั่นกล้วย

กระทั่งห้าโมงเย็นลูกชายของผู้ตายซึ่งเป็นใบ้
ออกตามหาแม่พบว่ากลายเป็นศพ
ก็เลยวิ่งกระหืดกระหอบมาหาตัวเอง
ทีนี้ตัวเองซึ่งเป็นน้องชายเนี่ยนะคะพอไปถึง
พบว่าพี่สาวเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาดูค่ะ
เบื้องต้นตำรวจนำตัวผู้ลูกชายนะคะผู้ตาย
ที่เป็นใบ้ไปสอบสวนเนื่องจากมีประวัติติดยาเสพติด
และที่ผ่านมามีประวัติเคยทำร้ายแม่

ใดทีนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างการติดตามตัวอีกหนึ่งคน

เขามีปัญหากันเรื่องที่ดินนะคะแล้วก็เลิกรากันไป
โดยก่อนเกิดเหตุอดีตสามีมาไถไร่
อยู่บริเวณใกล้นั่นเองแต่ตอนนี้หายตัวไปค่ะ